เมื่อวานนี้ผมถูกน้องๆแซว ว่าเงินเดือนนะนะหรือว่า เงินที่ได้เนี่ยนะฮะว่า ค่ะ ครับ
อะไรนะเก็บเองหรือเปล่าดูแลเองหรือเปล่า

ส่วนอันนี้ที่เขาแจกเงินกันเป็นยังไงก๊อฟ
เบี้ยเลี้ยงของตำรวจไงฮะแจกไปหมื่นสองกะว่าจะซ่อนเมียไม่รอด
สุดท้ายเมียยึดหมดเหมือนกัน
เอาละครับเมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอประเด็นที่ตำรวจสภคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทั้งหนึ่งร้อยสิบหกนายครับ
เฮกันไม่รู้เฮกันได้นานหรือเปล่า
ผู้กำกับท่านแจกเงินสดให้คนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ
ซึ่งเป็นเงินเบี้ยเลี้ยงในการปฏิบัติหน้าที่ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าตำรวจหลายนายเนี่ยนะฮะดีใจได้ไม่นาน นะครับอืม
ทางแอดมินเพจสพคหงเนี่ยนำภาพแล้วก็รายละเอียดไปโพสต์นะครับ
ทำให้ภรรยาของตำรวจหลายนายติดตามเพจอยู่เนี่ยนะฮะ รู้เรื่องสิครับรู้เรื่อง แล้วคราวนี้ก็โดนยึดสิครับเงินนะฮะครับอืม
ต้องเข้ากระเป๋าคุณนายหมดนะครับ ฮะ แต่ขณะที่ตำรวจชั้นผู้น้อยของหลายโรงพักนะครับ ใช่ครับ
ก็มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นกันนะครับซึ่งเป็นการระบายความรู้สึกนะครับ
หลังจากได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงที่ไม่ตรงกับที่ทำงานจริงนะฮะบางแห่งมีการขอให้คืนเงินไปยังต้นสังกัดด้วย
อันนี้เจ็บปวด ซึ่งพลตำรวจเอก วิษณุปราสาททองโอสถนะครับ ใช่ฮะ
เจรตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าพบมีการทุจริตเบี้ยเลี้ยงช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า จริง
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการให้ตำรวจแต่ละภาคนะครับเร่งตรวจสอบแล้วก็รายงานข้อที่จริงภายในสิบวัน
หากพบว่าใครเข้าข่ายการกระทำความผิด จะเสนอไปยังคณะกรรมการป้องกันการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชให้ชี้มูลความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ครับ
สำหรับเรื่องของเบี้ยเลี้ยงเนี่ยคุณผู้ชมงบประมาณเบี้ยเลี้ยงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งงบเบิกจ่ายไว้เนี่ย
มันจะมีจำนวนกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะแบ่งเป็นเบี้ยเลี้ยงตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งด่านป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เขาคิดเป็นชั่วโมงนะฮะคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทต่อวัน นะ
ละไม่เกินเจ็ดชั่วโมงก็คูณกันไปนะฮะแล้วก็มีค่าเครื่องมือค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์
ซึ่ง เราก็จะเห็นก็มีการตรวจวัด อุณหภูมินะก็จะไปซื้อเครื่องตรวจวัดมาให้ตำรวจใช้งานด้วยนะครับ
แต่ละกองบัญชาการเนี่ยก็มีการเบิกงบไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเหตุผลความจำเป็นนะฮะ
จำนวนการตั้งด่านไม่เท่ากันแล้วแต่ท้องที่นะฮะงบประมาณส่วนนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ส่งให้กับกองบัญชาการและกองบังคับการแต่ละภาคทั้งหมดแล้ว
ทั้งนี้เนี่ยพบว่ากองบัญชาการที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบเนี่ย
มีการเบิกงบประมาณสูงถึงสองร้อยล้านบาท
ล้านบาทนี่คือบี้เลี้ยงนะคุณผู้ชมของตำรวจนะฮะแต่ชั่วโมงละหกสิบเจ็ดสิบบาทแต่ทำไมเบิกสูงถึงสองร้อยล้านบาทนะ
ต้องตรวจสอบว่างบประมาณทั้งหมดทั้งมวลนั้นไปถึงตำรวจชั้นผู้น้อยที่ทำงานหรือเปล่า